คือเวลากดดันเวลาประกาศเนี่ย
แต่ตอนได้ได้ไหมถ้าไม่ได้ให้เป๊กกี้ประกาศ
ดูเป็นคนไม่ดีเวลาประกาศว่าร้องผิด

คุณสรพงศ์บอกแล้วว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
สันติดวงสว่างโรคประหลาด
เป็นเพลงในอยู่อัลบั้มชุดแรกเลย
ในชุดครูดงเด็กดอยนะครับเป็นเพลงแรก
ที่สร้างชื่อเสียงให้กับคุณสันติดวงสว่าง
ฝีมือโดยครูสงเคราะห์ สมรรถภาพงศ์

สมกับเป็นเพลงที่เคยใช้ประกวดเมื่อหกปีที่แล้ว
สมกับเป็นเพลงที่ชื่นชอบศิลปิน
ถือว่าเพลงนี้สมทุกอย่างเลยค่ะ

มีน้อยคนนะครับที่จะผ่านมาถึงครึ่งทางนะฮะ

มีแค่สองสามคนเท่านั้นเอง
ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับที่ผ่านมาถึงเพลงที่ห้าได้
แล้วไปถึงเพลงที่หก
เพลงที่หกนี้มูลค่าถึงหกหมื่นบาทแล้วนะครับ
เพลงที่เจ็ดนี่หนึ่งแสน

ที่แปด สามแสนบาท
ป้าแชล่มทำไปแล้วนะครับสามแสนบาท
ที่เก้า เพลงที่เก้า ห้าแสน

แชล่มก็ร้องเพลงที่เก้าไปแล้วแต่ร้องผิด

แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามร้องครบสิบหยิบไปเลยค่ะ
ล้านบาทครับ
ตอนนี้มาสู่ครึ่งหลังกันแล้วนะครับ
เพลงที่หก มูลค่าหกหมื่นบาท

ว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่สิบที่จะได้ล้านแล้วนะฮะดีใจแบบอย่างนั้นเลยอะ หมายความว่า
นี้คือเพลงอยู่ในกลิ่นของคุณเลย ร้องทุกวันครับ
ทุกวันร้องทุกวันเนื้อเพลงร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ

จะเล่นหรือจะหยุด
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ

หรือไม่ใช้ครับ

มั่นใจมากว่าไม่ใช้นะคะ อือฮึ ต้องร้อยเกินร้อยด้วยนะผมว่าสักร้อยสิบร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์มั่นใจแล้ว ไม่ใช้ เยอะเยอะเยอะครับ

กิ้งกล่อมเกิงเกย
กองกองแกงแกง อ่ากองกองกองแกงกับ ยังมีอารมณ์
สนุกสนานอยู่เดี๋ยวดูสักเพลงที่เจ็ดเพลงที่แปดจะมีตลกออกไว้ ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ตรงนี้นะคะกำลังชื่นมื้นตรงนี้

คุณเองก็เล่นเกมเพื่อสะสมคะแนนได้ค่ะ
เขาบอกว่าเขามั่นใจเต็มร้อยนะครับ สำหรับเพลงนี้นะครับ มั่นใจครับ
ก่อนที่จะร้องแวะไปทางบ้านหน่อยไหม

เขาไม่ต้องแวะไปทีนี้ดิฉันอยากให้แวะมา
ทีนี้ลูกแวะมาหลายคนแล้วภรรยารบกวนแวะมาด้านบนนิดนึงได้ไหม อ่าภรรยาแวะ แวะมาให้กำลังใจสามีสักนิด แวะมาเติมหน่อยแวะมา
เติมนะของ ขาด นะฮะ เออ เติม นิดนึงโอหอมหอมหอมหอมหอม แล้วนี่นี่ นะคะน่าดู น่าดูความรักนี่ดีหมดนะฮะเลิศ จริงๆ ครับ ครับ เอา ละได้กำลังใจแล้วนะครับพร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับเพลงที่ ครับ
มูลค่า หกหมื่นบาท สมาธิพร้อม เพลงพร้อม ร้องได้ให้ล้านเพลงที่หก

โชคดีค่ะขอให้มีสมาธินะคะขอให้ทำได้นะคะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ฮักกันมาแต่โดนแล้วบ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไปตั้งแต่ทาง
มีแต่ขี้ไง แล้วจังใดคือมาเป็นลายต่าง สิบสี่ห้างหรือเศร้าสี่ห้างสิจับมือกันอย่างว่าสั้นว่า
หัวใจสวอยน้องบ่หัวซาบัดสิว่าเฮาไปกันบ่ได้
ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันและกัน
ใสว่าสิฮักแพงกัน ใสว่าสิมีกันตลอดไป
ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกันใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป
ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมีแค่

ยาวยาวย้อนผู้สาวเปลี่ยนใจให้จนเซ
บ่คิดบ่ฝันว่าฮักสิห่างสิเพ
สะเลเตดอกนี้ไรกลิ่นหอม
เหตุจังใดหัวใจบ่พร้อม
หรือต้องยอมรับความเป็นจริงอีหลี
ให้สาเด้อให้ตายมื้อนี้
ให้คนที่ลืมสัญญา
ใส่ว่าสิบ่ทิมกั
ใส่ว่าสิมีกันและกัน
ใส่ว่าสิฮักแพงกัน
ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป
ใสว่าสิบ่ถิ่มกั
ใสว่าสิมีกันเรื่อยไป
ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ
ใส่ว่าสิมีแค่ เอา ถูกใจแฟนเพลง

ทั้งห้องส่ง แล้วก็คิดว่า

ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเลยทีเดียว ยังฮอตยังฮิตอยู่นะสำหรับเพลงนี้ เลยนะฮะเพลงนี้

เต็มร้อยนะ ครับอยากให้ได้มีเพลงนี้เพราะว่า

ร้องทุกวันร้องร้องเยอะมากร้องแล้วร้องอีกครับ

คือเพลงหมดหรือว่าไม่ได้ต่อเพลงอื่น

เขาชอบครับชอบเอารัดคิวเลยขึ้นไปเลยอะไร

เอาละตอนนี้คุณสรพงศ์จะอยู่กับรายการของเราต่อไป

เจ็ดหรือจะต้องกลับบ้านไป
พร้อมกับลูกและเมีย

ครอบครัวค่ะเชิญบนนี้เลยค่ะ
มาให้กำลังใจคุณสรพงษ์หน่อยในช่วง
สำคัญที่สุดก็คือครอบครัว สามคนเลย
เพลงที่หก มูลค่าหกหมื่นบาท ค่ะ
คุณสรพงศ์ ร้อง ได้ หรือว่าร้องผิดครับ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
ร้องได้
ร้องได้ไหม

มูลค่าหกหมื่นบาท
คุณสรพงศ์

ดังดังดังดังดังตาดังดังเร็ว ดัง ดังดัง ดังดังดังดัง ดังดัง ร้อง

นะ